ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้าค่ะคุณผู้ชม
สัปดาห์นี้เราก็มีเรื่องติดสนะกันเข้มข้น
เรื่องการเมืองว่าจะไม่พูดถึง
แต่มันก็มีประเด็นให้พูดถึงในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องพูดถึงกันก่อนคือเรื่องของคุณสมชัย
ที่ถูกมาตราสี่สิบสี่ยุติการปฏิบัติหน้าที่
ประชาชนอยากรู้ใช่ไหมคุณนิวว่าจะมีการเลือกตั้งกุมภาหกสองไหม
โพล หลายที่ก็บอกว่าอยากให้มีการเลือกตั้ง
ทั้งที่บรรยากาศในช่วงนี้อยู่ในการรักษาความสงบอยู่

ใครที่พูดขัดแย้งโลดแมพ

รถแมพคือการที่นำถนนไปเนี่ย

จะมีการเลือกตั้งกุมภาหก๒

ก็บอกว่ามันมีเหตุผลจะต้องเลื่อนนะ

ใครที่บวกเลขไม่ถูก
จำเรื่องนี้ได้ไหมที่ท่านสมชัยบอก
ก่อนหน้านี้ว่าใครบวกเลขไม่ถูกให้ไปบวกเลขใหม่

เอาล่ะทีนี้วันนี้

นะชี้แจงเกี่ยวกับท่านมาโพสต์ก็คือ
นายสมชัยศรีสุธิยากรกลายเป็นอดีตกรกตโพสต์
เฟซบุ๊คชี้แจงอธิบายคาดการณ์สถานการณ์ทางการเมือง
เมื่อครั้งเป็นกรกตจนเป็นเหตุให้หัวหน้ารักษาความสงบ
ใช้มาตราสี่สิบสี่ยุติการปฏิบัติหน้าที่
ทำให้โดยบอกว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

ทีนี้คอการเมือง
วันนี้ต้องพูดผมต้องฟังผม

เพราะผมจะชี้แจงเข้าใจ
ง่ายไม่ต้องไปลึกซึ้งอะไร
การเลือกตั้งปีห้าเจ็ดเนี่ย
คือท่านสมชัยบอกว่าก็บอกไว้แล้วว่ายี่สิบแปดเขต
เลือกไม่ที่มีปัญหาจำได้ไหม
เมื่อปีห้าเจ็ดมียี่สิบแปดเขตที่คบกัน
ไม่ให้คนเข้าไปเลือกตั้งแน่นอน

จำได้นะที่ตอนการเลือกตั้งเมื่อปี

เขาบอกว่าท่านสมชัยบอกว่า

ข้อที่หนึ่งคือ ยี่สิบแปด เขตตอนนั้นเลือกไม่พร้อมกัน

ก็เมื่อยี่สิบแปดเขตเขาไม่พร้อม

ในขณะนั้นรัฐบาลยิ่งรักก็บอกเลือกไปก่อน
เหลือ๒๘เขตเดี๋ยวค่อยมาเลือกทีหลัง
เพราะไอ้ยี่สิบแปดเขตเนี่ยเขามีกปปสจำได้ไหมเป็นกันไม่ให้เลือกตั้งไม่ให้เข้านะ
รวมทั้งหมดยี่สิบแปดเขตเนี่ยเขาก็บอกว่า
ถ้าไม่ได้เลือกวันเดียวกันทั่วประเทศเนี่ยเดี๋ยวขึ้นศาลเขาก็
เดี๋ยวมันก็จะมีข้อค รหาอีกทีนึง เหมือนกันเลือกไม่พร้อมกันก็เลย โมฆะไป โมฆะนะฮะถูก ต้อง

อันนี้เป็นสิ่งที่เคยพูดแล้วก็ถูกต้องตามนั้น
แล้วเขาบอกว่าสสวเนี่ยเลือกวันเดียวกันมันไม่ได้

แล้วก็บอกคอสชเนี่ยตอนหลังก็จำได้ไหม
ขอสชจะสนับสนุนภาคการเมืองได้ไหม
ก็คือถ้าในส่วนบุคคลน่าจะได้แต่ถ้าเกิดในนามของคอสชก็ดูไม่เหมาะไหม
เพราะว่าตอนนั้นหัวหน้าคอสชตั้งคำถามกับประชาชน
ว่าคอสชมีสิทธิ์สนับสนุนพักการเมืองหรือไม่
ผมได้ให้คำตอบก็คือท่านสมชัยบอกว่า
คศถ้าหมายถึงตัวบุคคลก็อย่างที่คุณนิวว่าแหละ

ก็ความคิดเห็นใครความคิดเขานะคะ คสชไม่ใช่ตัวบุคคลแต่เป็นองค์กร
สนับสนุนพักการเมืองอาจจะไม่เหมาะนะ

ข้อสี่ค่ะ ผมขอให้ข้อเท็จจริงว่าการเลือกกกตจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาไม่เป็นไปตามกฎหมายคือไม่เป็นการลงคะแนนโดยเปิดเผย ค่ะ

เมื่อไม่เปิดเผยก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะ
ท่านสมใจพูดอยู่นะเพราะว่าผลก็คือสนชลงมติไม่รับรองชื่อทั้งกกตทั้งเจ็ดท่าน
อาจจะท่านอื่นๆก็อาจจะมีเหตุผลอื่นเพราะว่าเขาจะมีรู้สึกว่าสองท่านมาจากศาลฎีกาก็ถูกอีกละ นะนะ ค่ะค่ะ

เสนอให้สารรัฐมนูลเนี่ย พิจารณาเรื่องสสกับสว
ก็จะต้องมีการเลื่อนไปสองเดือน
ออกมาให้สัมภาษณ์ตรงกันว่าหากยื่นเรื่องให้สารรัฐมนุน
รถแมพจะเคลื่อนไปรถแบบที่ผมบอกเมื่อกี้กุมภา
หกสอง หกสอง เนี่ยจะเคลื่อนไป สองสาม เดือน
โดยก่อนหน้านั้นบอกว่าไม่เคลื่อน

อันนี้ถูกไม่ถูกเดี๋ยวดูกัน
เพราะว่าเรามีเวลามีวันที่ระบุให้
เดี๋ยวผมจะชี้แจงซึ่งท่านผู้ชมก็จะเข้าใจว่า
กุมภาหกสองเนี่ยจะได้เลือกตั้งหรือไม่
ข้อที่สามข้อที่สามการคาดการณ์ว่า
สนชจะมีการยื่นสารรัฐมนูล
ประเด็นที่บอกกฎหมายลูกสว
จะเคลื่อนไปผลก็คือ
มีการยื่นสารรัฐมนูลไปแล้ว
คือถ้าเป็นประเด็นที่เป็นสาระสำคัญท่านผู้ชม
ผมก็ตัวผมก็คิดโดยส่วนตัวว่ามันเป็นสาระสำคัญ

เพราะว่าส่งสารรัฐมนุนสารรัฐมนุนก็

ถ้าเป็นสาระสำคัญก็ต้องใช้เวลาพิจารณา
ถูกไหมถ้าเป็นสาระสำคัญจะพิจารณาสองสามวันได้ไง

ก็ต้องใช้เวลาเวลาที่พิจารณาเนี่ย
ก็ตีมาแล้วอย่างต่ำก็ต้องมีสองเดือน

ดังนั้นถ้าเป็นสองเดือนจริงเลื่อนไหม

อืมอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมาดูเวลากันเลยว่า

เลื่อนไม่เลื่อนวันนี้ต้องเจาะเอาเรื่องนี้
เพราะท่านสมชัยถูกปลดม

แต่สมชัยเขายิ้มแย้มนะ

อย่ามาพูดอะไรที่มันทำให้ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะ
เดี๋ยวมาดูวันที่เวลาครับว่าบวกเลขกันยังไง

สักครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาว่ากันต่อค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า

กุมภาพันธ์หกสองปีหน้า
ปีนี้หกหนึ่งกุมภาพันธ์หกสองจะมีการเลือกตั้งไหม
การเลือกตั้งครั้งถัดไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ดที่ไม่ประสบความสำเร็จ

ใครที่จะมาพูดว่าไม่เป็นไปตามรถแมพเนี่ยไม่ได้

ตกรกตไปพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ต้องใช้มสี่สี่ปลดฟ้าผ่า

วันนี้บิ๊กตู่ท่าน พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็เริ่มบอกแล้วครับที่หนองบัวลำพูคือท่านไปที่

ให้สัมภาษณ์ในกรณีการออกคำสั่งม๔๔
ถอดนายสมชายออกจากการทำหน้าที่
กรกตว่ามันมีความจำเป็น

ก็ยอมรับว่ามีหน่วยงานเขาขอมา
เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย
ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ไหวแล้ว
ทำให้ทุกอย่างสับสนอลละหมานมากพอควร
ผมก็ไม่ได้อยากจะออกคำสั่งนี้กับใครหรอก
ขอร้องสื่อว่าพอแล้วจบได้แล้ว

ถ้าวันนี้สื่อยิ่งขยายความให้กับเขา

ถ้าอะไรเป็นประโยชน์ผมก็ฟัง

อย่างนั้นอย่างนี้ถามว่าเขาเป็นคนเลือกเหรอ
เขาก็เป็นคนกำหนดวันเลือกตั้งหรือเปล่า

เมื่อไหร่มีการกำหนดวันเลือกตั้งเขา

นะฮะต้นปีหกสองนะฮะ

จะมาบอกวันเลือกวันไหนกันอีก
ย้อนกลับไปเดือนตุลาอะไรกันอีก

แล้วถ้ามาถามว่าถ้าเกิดมีนายสมชัยยังไม่หยุด

มีการเคลื่อนไหวอีกนายกย้อนถามพร้อมกับยกนิ้วขึ้นมา
กล่าวว่าใครจะเคลื่อนก็ไม่รู้แล้วสื่อจะไปขยายให้เขาทำไม
พูดไปแล้วคันยุงกัดเต็มไปหมด

นี่เสียงของนายกพูดถึงเรื่องของการเคลื่อนไหวของทางคุณสมชัย
ทีนี้ก็มีการระบุอย่างที่ท่านสมชัยบอก
เอาละดู ซิว่า เขาไม่ใช่หน้าที่นี่หน้าที่ เขากำหนดการเลือกตั้ง ถ้า พูดถึง ค่ะ
แต่ อดีตกรกตท่านนี้ท่านสมชัยเนี่ยท่านบอกว่า
ถ้าดูตามเวลาแล้วเนี่ย
มันมีเวลา เก้าสิบ วันในการยื่นขอทุนโปรดเกล้า
อีกเก้าสิบวันชะลอการใช้
อีก๑๕๐วันเลือกตั้งแล้วเสร็จคือหมายถึงระยะเวลา
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาบอกว่าสามร้อยสามสิบวันหรือสิบเอ็ดเดือน
ค่ะ นะแต่หากมีการยื่นยื่นอะไรครับ
ท่านผู้ชมครับการยื่นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า
กฎหมายลูกเอ้าทำไมมีกฎหมายลูกแสดงว่ามันมีกฎหมายแม่
ค่ะก็กฎหมายแม่คือกฎหมายรัฐมนูลของเรานี่แหละครับ
กฎหมายรัฐมนุนคือกฎหมายแม่ใช้ในการปกครองก็ต้องร่าง
กฎหมายรัฐมนูลก่อนก็คือกฎหมายแม่ต่อมาก็มีกฎหมายลูก
กฎหมายลูกคือการประกอบเพื่อให้มีการเลือกตั้งสสสว
ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่สองอันนี้แหละครับเลือกตั้งสสกับสว
สวคือการได้มาของสวเขาบอกว่าจะมีเปลี่ยนกลุ่มลดกลุ่มอาชีพไหม
จาก ยี่สิบ กลุ่มหรือ สิบ กลุ่มก็พอ ยี่สิบ มันเยอะไป
จะเปลี่ยนวิธีการเลือกไหมหรือว่าสมัครอิสระเนี่ยกับเป็นตัวแทนองค์กรเนี่ย
จะแบ่งกันยังไงอะไรยังไงอันนี้ก็คือการได้มาของสว
อันนี้คือกฎหมายลูกท่านผู้ชมเข้าใจนะสสสว
ถ้าเกิดมีคนส่งสารรัฐมนุนซึ่งส่งแล้วล่ะนะฮะถ้าเกิดเป็นสาระสำคัญ
อันนี้สาระสำคัญไหม ผมว่ามันสำคัญมากเลยนะ
เงื่อนไขการได้มา วิธีการได้มาอะไรต่างเนี่ยโอ้โหมันสาระสำคัญถ้า
ถ้าสารรัฐมนุนพิจารณาแล้วเป็นสาระสำคัญเนี่ยตกส่งใหม่เลย
ก็ต้องมานั่ง เลือกกันใหม่คิด พิจารณาใหม่ เริ่มต้นใหม่พิจารณาใหม่
ซึ่งต้องใช้เวลาหกเดือนแต่ถ้าบอกว่าไม่สาระไม่สำคัญนะ
แก้ไขเล็กน้อยก็อาจจะใช้เวลาสักสองเดือนนะ
ทีนี้เอาล่ะท่านผู้ชมก็รู้แล้วว่าส่วนสอสอยังไม่ต้องพูดถึงนะอีกขยักหนึ่ง
แต่อย่าสับสนนะอย่าพูดให้สับสนท่านนายกบอกสองกุม
เพราะว่านายกยืนยันแล้วอย่าไปขยายความ
เพราะว่าคนที่กำหนดเนี่ยก็คือรัฐบาล
หรือคอสชเป็นคนกำหนดวัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่หน่วยงานอื่นใด
ดังนั้นท่านก็อย่างนี้ดีไหมแปะไว้ข้างฝา
กากบากไว้ปฏิทินยังไม่ออกก็เขียนไว้ก่อนว่า
การเลือกตั้งครั้งต่อไปกุมภาพันธ์หกสองแน่นอนนายกยืนยันมา
อะ รอกันไปนะคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องการเลือกตั้ง
แต่ตอนนี้พักกันก่อนแล้วกันช่วงหน้าตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
คุณนิวครับผมจะพาคุณนิวอาจจะไม่รู้
เรื่องพวกนี้ผมรู้ดีกว่า
เรื่องเกี่ยวกับสาวใช่ไหม คือมันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง
คืออาชีพ อาชีพที่บอกก็ว่าอาชีพพริตตี้

พริตตี้แปลว่าสวยงามแต่ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพใช้ชีวิตต้องสู้
อาชีพนี้ผู้หญิงทำได้เท่านั้นทีนี้อาชีพพริตตี้เนี่ย
ในปัจจุบันเขาบอกเขามีสองสายสายขาวกับสายดำ
สายขาวท่านผู้ชมอาจจะเจอพริตตี้สวยๆตามห้างสรรพสินค้า ค่ะ
แล้วตัวเองไม่สวยได้ไหม ก็ต้องสวยพร้อมเป๊ะค่ะ
ก็จ้างมาเป็นครั้งคราวค่าจ้างอาจจะพันหนึ่งพันห้า อยู่ทั้งวัน

เข้ามาเลยนะคะวันนี้เรามีนู่นมีนี่

ทั้งหมดนี่คือพูดง่ายว่าอาจจะเป็นอาชีพที่มันบริสุทธิ์
มันไม่ได้อาชีพสุจริตมันไม่ใช่อาชีพที่จะต้องไปอายอะไร
เป็นอาชีพที่ถูกต้อง ต้องใช้ทักษะความสามารถสูงมาก
มีความสามารถด้วยนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้ก็มีสายดำล่ะครับ เป็นยังไง
บ้างคะ สายดำก็คือพวก entertain entertain ไปกินข้าวนะจะไปกินข้าวนะ
กินข้าวอย่างเดียวนะคือกินข้าวนี่มันก็เอ็นเตอร์เทนคนหรือไงเนี่ยเห็นไหม
นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนไงคะจะได้รู้สึก บันเทิงถ้าเป็นเพื่อนคนเดียวมันเหงา
ผมนี่พูดแล้วก็ชอบเหมือนกันนะมีสาวมากินข้าวอะ

จ่ายเท่าไหร่ก็ประมาณสักสองสามชั่วโมงอะ
ชั่วโมงกินข้าวอย่างเดียวนะไม่มีอะไรอย่างอื่นนะ

แต่แน่ใจหรือเปล่าเดี๋ยวเกินเลยไปว่ากัน

คุณคิดว่าจะเป็นอะไรได้ล่ะ
ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องพวกนั้น
หรือสปาล่ะเห็นไหมสปาเดี๋ยวนี้มีสปาหลายอย่าง
ไม่ใช่สปาอย่างที่ว่ากันนะคือนวดจริงนะ
อันนี้เขาสปาในที่ล่ม

ถามว่าผู้หญิงต่างเหล่านี้
เขาจะมาทำเพราะอะไร
เพราะว่าคุณนิวครับ
ถ้าเราไปทำอาชีพธรรมดาเนี่ย
จบการศึกษาก็อาจจะจบปริญญาตรี
ก็คงอาจจะได้เงินเดือนไม่มาก
แต่ถ้าไปทำพวกนี้ล่ะเอาผมสมมุติแล้วกันนะ

ว่ารายได้ของเขาเนี่ยถ้าเป็นสายดำ

ก็คงจะอยู่ถึงห้าหมื่นบาท

อันนี้นับรวมๆคร่าวๆประมาณการ ไว้นะคะ นะ นะนะ
ทีนี้วันนี้ผมนำเรื่องนี้มาพูด

เช่นงานปาร์ตี้ไปงานอื่นบ้าง

ก็ปรากฏว่ามีหน่วยงานราชการหนึ่งแหละครับ

เราเต็มที่อันนี้คือเขาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะ

คือเจ้าของโพสต์เนี่ยก็คือเป็นพริตตี้แหละ
เราทำหน้าที่ของเราเต็มที่เท่าที่เราไหว
เอาหน้างานอยู่ไม่ใช่จ้างเรามาแล้วจะทำอะไรกับพวกเราก็ได้

เป็นคนมียศมีศักดิ์แต่คำพูดไม่สมกับยศเลย
คำขอโทษออกจากปากสักคำก็ไม่มี

ครั้งเดียวเหมือนกันแต่นี่โดนเหมือนกันลากไป
อย่างกับไม่ใช่คนโยนลงน้ำ

คือก็ต้องเข้าใจนะผมถึงบอกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ต้องสู้

อันสายขาวนี่เรียบร้อยไม่ได้ว่าอะไรเกิน
แต่สายดำนี่สิครับที่เอาเข้าไป
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าเขาจะไปทำงานอย่างว่า
ไม่ใช่นะเขามีหัวใจเขารับงานพวกนี้หรือว่า
สนามกอล์ฟล่ะพวกตีก๊อฟอะไรเนี่ย
มันต้องมีสาวไปถือร่ม

มันรู้สึกว่าสุภาพบุรุษภาคภูมิใจเหลือเกิน
มีผู้หญิงเดินถือร่มเดินตามนะอันนี้คืองานกอล์ฟ งานแก้เหงาอะ อาจจะเป็นไปได้ ก็เป็นเพื่อนดูหนังฟังเพลงกินข้าว
นะผมอู้เหงาเหลือเกินคนแก่อย่างชูวิทย์นี่เหงานะต้องหาสาว
ที่ดูแล้วเวลาเดินไปไหนนี่คนมองโอ้โหนี่คนสาวจังเลยเนี่ยมาเดินอย่างนี้หน้าตาสวยสะสวย
เห็นไหมคือในประเทศไทยเนี่ย
วิธีการหากินเนี่ยมันมีแปลก

สำหรับสุภาพสตรีที่มีท่าทางบุคลิกหน้าตาที่ดี
และอาจจะไปทำงานในส่วนที่เป็นขาว
อย่างที่ผมบอกสายขาวที่เป็นผู้แนะนำสินค้าอะไรต่าง

ก็มีสายดำที่ไปนั่งกินนั่งคุยนะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่เลยเถิดไปกว่านั้น
แต่อย่างไรก็ดีคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งหมดเนี่ยเขามีหัวใจ

โพสต์ต่างเหล่านี้ก็ต้องเข้าใจแล้วครับ
บางครั้งเห็นผู้หญิงไปที่เป็นของสนุกสนานเป็นของเล่นนะ
พอตัวเองมียศมีตำแหน่งนึกจะทำอะไรกับเขา

มีผู้หญิงที่ไปทำงานในประเทศเอเซียใต้
ซึ่งรวมถึงอินเดียศรีลังกา
สถานทูตไทยเขาเตือนมา
ไม่ว่าทั้งสมัครใจและไม่สมัครใจ

คือกฎหมายที่นู่นก็เหมือนกับกฎหมายไทย
แต่แถมแรงกว่าเรื่องกฎหมายค้ามนุษย์

เขาจับเข้าคุกก่อนเลยอยู่ไปสามเดือนหกเดือน
แล้วค่อยมาตัดสินค่อยมาดูค่อยมาอะไร

ในระหว่างอยู่ในคุกที่นั่นไม่มีญาติพี่น้อง
เพราะฉะนั้นก็เลยเตือนผู้หญิงไทยว่า
การที่จะไปทำและเดินทางไปต่างประเทศ
เฉพาะในประเทศเอเชียใต้ซึ่งปัจจุบันมีปริมาณเยอะ
มีผู้หญิงที่ถูกจับกลุ่มอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคนที่รออยู่ในคุก
อยู่ในตารางมีแค่คนเดียวที่เขาส่งกลับ
อันนี้ก็เป็นข่าวซึ่งจะมาบอกให้ท่านผู้ชมเห็นว่า
อาชีพใหม่หรืออาชีพดั้งเดิมที่ผมพูดเนี่ย
มันก็ยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้ตีแสกหน้าเรื่องของอาชีพพริตตี้ด้วย

เดี๋ยวมาตีแสกหน้ากันต่อกับทุกเรื่องราวนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วลากันก่อนสวัสดีค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า